ดังปังเดี๋ยวไปดูว่าจะปังดังเปรี้ยงขนาดไหน

ดังขนาดนี้ไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วครับ
ดังเปรี้ยงปร่างโป๊ะปะโบ๊ะบะกันเลยล่ะคุณ
ดังจนเกรงว่าถ้าอยู่ใกล้หูอาจจะดับได้นะคะ
แต่ว่าที่เห็นอยู่เนี่ยคือประทัดกว่าหนึ่งแสนนัดเลยค่ะ
จุดแล้วก็นี่วางกองพะเนินเท่ากองภูเขาอะคุณ

นางสาวหน่อยหรือพี่หน่อยไม่เปิดเผยนามสกุล
อายุหกสิบสามปีเขาเอามาจุดแก้บน
มาแก้บนถวายกุมารน้องก้าวเลิฟที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนั่นเอง
พี่หน่อยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อปลายปีหกสองที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มีโอกาสได้มากราบไหว้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดสว่างอารมณ์ใช่ไหม
แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยหลายคนเนี่ยพากันมากระซิบขอพรกับกุมารทองน้องก้าวเลิฟ
ก็เลยอะลองดูนี่ตอนนี้กุมารทองน้องก้าวนี่สวมหน้ากากอนามัยด้วยแล้ว
ป้องกันไปในตัวนะคะเพราะคนมาขอเยอะไงคุณ
พี่หน่อยแกกระซิบบอกกับน้องกุมารทองบอกว่าขอให้ขายบ้านพร้อมกับที่ดินได้นะ
เพราะว่าพี่เนี่ยอยากขายมานานแล้วแต่ขายยังไม่ได้สักทีนึง
ทันใดนั้นเองคุณผู้ชม เหมือนกับน้องก้าวเลิฟเลิฟจะรับรู้ได้ ยังไงคะ
เพราะพี่หน่อยแกกลับไปถึงบ้านปุ๊บมีคนมาติดต่อซื้อที่ปั๊บเลย
แต่งานนี้ขายที่ดินได้เรียบร้อยแล้วพี่หน่อยแกก็เลยตัดสินใจต้องมาแก้บนให้กับกุมารทองน้องก้าวซะหน่อย
ก็เอาประทัดมาเนี่ยค่ะกว่าแสนนัดเลยพร้อมทั้งปูนปั้นรูปไก่สองตัวมาแก้บนน้องก้าวหน่อยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อนะ คือบอกคุณผู้ชมย้ำตรงนี้นะคะว่าความเชื่อเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามันไม่ทำให้เราเดือดร้อนมันก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะของแบบนี้มันแล้วแต่คนจริง
บางคนเนี่ยไม่ได้ว่าเฮ้ยมาถึงอธิษฐานขอพรปั๊บแล้วจะเป็นจริงแบบนี้เสมอไป บางคนเนี่ยเราก็ต้องขยันทำงานตั้งหน้าตั้งตา ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราอยากจะรวยจริงเราก็ต้องทำมาค้าขายไงอย่างคุณพี่เขาก็ค้าขายถูกไหมเขาขายที่ขายทางมันขายได้พอดีก็มาแก้บนไป
เป็นจังหวะนะคนจะโชคดีอะค่ะ